นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรน
ใช่แล้วค่ะฤดูของนางงาม
เมื่อวานนี้บอสนวัฒน์เขาเปิดเวที
ให้สาวงามทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
มาโชว์ความสวยโชว์ความปัง
ภูเก็ต เห็นแล้วสะดุ้งอะสะดุ้งความสวย
คือเรียกว่านางงามแต่ละคนนี่เขามาเต็มจริงนะเนี่ยแค่รอบเปิดตัวคุณดูเอาเสื้อผ้าหน้าผมดูผ่านนึกว่ารอบชุดประจำชาติค่ะ
แต่ละจังหวัดก็คือแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยเห็นชุดสีสันสวยงามเครื่องหัวเครื่องทรงอลังการขนาดนี้รู้ไหมเขามาในคอนเซปต์อะไร
ซึ่งก็มาแบบสวยปังอลังการก็มีบางจังหวัดก็จัดเต็มในเรื่องของความครีเอทีฟ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะนางงามแต่ละจังหวัดเนี่ยเขายังได้เดินโชว์ตัวรอบชุดราตรีในธีมสีขาวสวยงามสง่ามาก
เพื่อสะท้อนสันติภาพคุณผู้ชมพร้อมกับแนะนำตัว

ส่วนรุ่นพี่ที่ขึ้นแท่นตัวแม่ไปแล้วอย่างอิงฟ้าวราหะก็มาร่วมงานพร้อมกับเชิญมงกุฎในปีนี้
ซึ่งก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าโอ้โหพี่หนึ่งปีเนี่ยผ่านไปไวมากจริง
ชีวิตของอิงฟ้าเปลี่ยนไปสุดยิ่งใกล้จะอำลาตำแหน่งก็ยิ่งใจหาย
พร้อมกับขอทำหน้าที่เชียร์อัพน้องผู้เข้าประกวดในปีนี้แบบเข้มข้น
แถมยังบอกอีกด้วยว่าถ้าพี่ดุหน่อยอย่าโกรธกันนะ
รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกคือใช้ทุกวันคุ้มค่าจริง
แล้วก็นึกถึงว่าน้องปีคนถัดไปที่จะมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนเต็มที่แต่อาจจะเคี่ยวหน่อยหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าดูเราแบบ จริงจัง
ถ้าเรามีเคล็ดลับมีความรู้อะไรที่จะสอนน้องๆได้จากประสบการณ์การทำงานของเราจริงๆอะไรเงี้ย
เราก็อยากจะแบบเผยแพร่บอกต่อน้องๆ
ถ้าพี่ฟ้าจะดุอะก็จะยอมให้ดุนะแล้วเป็นอะไรอะ
มือขนาดนี้กลัวบอสไม่รักมันจะมีแค่คนนึงอย่างเงี้ยเหรอ
บอสต้องรักแล้วแหละ ปลาสลิดต้องเข้าแล้วล่ะ
ทุกพื้นที่ต้องมีแต่ปลาสลิด ไม่ใช่ทุกพื้นที่ต้องมีแต่แกลนนะคะ เออ เอาเก็บปลาสลิดเก็บมิสแกรนด์เอาไว้